ทุกผู้ชมครับไปดูการชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสามนะครับ
มีอยู่ในหลายพื้นที่นะฮะที่ขอนแก่นนี่ก็ชุมนุมต่อเนื่องหลายวันนะครับ
วันนี้มีการชุมนุมกันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จะรายงานสดเข้ามาจากขอนแก่นนะครับเชิญครับ
ค่ะบรรยากาศการชุมนุมที่ขอนแก่นณตอนนี้นะคะ
ต้องบอกค่ะว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ย
ไม่ได้นั่งอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเหมือนอย่างช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตอนนี้ได้มีการเคลื่อนพลมาบริเวณ หน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยที่เขามีจุดมุ่งหมายว่าเขาจะปิดถนนมิตรภาพ
ตรงนี้เพื่อที่จะปักหลักชุมนุมอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ว่ามีปัญหาอยู่ที่ว่าตรงนี้
ไม่มีไฟที่จะส่องแสงสว่างเพียงพอให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่าน้องนักศึกษาเนี่ยจะต้องเปิดแฟลตจากโทรศัพท์มือถือ
เพื่อที่จะส่องแสงเพื่อที่จะให้เห็นว่าขอบเขตของผู้ชุมนุมเนี่ย
ขอบตรงไหนบ้างเนื่องจากตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
กำลังลงพื้นที่มาเพื่อที่จะมาดูความเรียบร้อย
แล้วก็ความปลอดภัยในเรื่องของจราจรที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะก็จะมีการขึ้นไปปลาใส
จากที่ดิฉันได้ยินเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะมีการปราศัยเป็นภาษาอังกฤษด้วย
เพื่อที่จะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้ กดดันทางรัฐบาลค่ะ
เพื่อให้ทางพลเอกประยุจันทร์โอชาเนี่ยลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งวันนี้นะคะน้องบอกค่ะว่านอกจากที่จะเดินทางมารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้
สามข้อนี้แล้วเขาก็ยังจะปักหลักเพื่อเรียกร้องที่จะให้ปล่อยตัวกลุ่มแกนนำที่ถูกจับตัวไปก่อนหน้านี้
ซึ่งเขาก็ได้ข่าวดีมาแต่ก็ต้องรอยืนยันอีกทีนึงเพราะเขายังไม่แน่ใจว่าอันนี้คือข่าวที่ถูกต้องแล้วหรือยัง
รวมถึงล่าสุดที่มี หมอลำแบงค์นะคะซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มของขอนแก่นพอกันดีที่เคยมาร้องรำทำเพลงกับพวกน้องๆนะคะได้ถูกจับกุมตัวไปขณะที่อยู่ในห้องพักในขอนแก่นโดยการจับกุมนั้นก็สืบเนื่องมาจากหมอหมอลำแบงค์เนี่ยค่ะขึ้นเวทีปราศัยเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาที่มหาวิทยาลัย
รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องในส่วนนี้ด้วย ซึ่งจากที่ดิฉันสอบถามเพิ่มเติมนะคะที่เขา จะต้องเคลื่อนตัวมาอยู่ที่จุดนี้เขาบอกว่าต้องการที่จะปักหมุดคณะราษฎรเพื่อที่จะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าให้รัฐบาลเนี่ยมองเห็น ความตั้งใจของกลุ่มของน้องๆเนี่ยที่มีการออกมาเรียกร้องกันอย่างต่อเนื่องรวมถึงกับส่งกำลังใจให้กับคนที่ไปชุมนุมที่กรุงเทพมหานครด้วยซึ่งบรรยากาศ
เป็นไปความเรียบร้อยอยู่นะคะยังไม่มีความวุ่นวายมากจนเกินไปต้องบอกแบบนี้โดยสภาพอากาศนะตอนนี้ก็ยังไม่มีฝนตกลงมาแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าน้องๆเนี่ยก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะมาป้องกันฝนแล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรดิฉันจะรายงานเป็นระยะเป็นระยะค่ะสุชาดาสิริคงรายงานจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ